อ่างทองค่ะคือหนุ่มวัยเบนเจอร์เพศ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
แต่ตัวเขาเองเนี่ยชาวบ้านคิดว่าเขาน่าจะไม่รู้
ว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วนะคะ

นั่งอ่านหนังสืออยู่พอดีหมาเห่าก็ลุกไปดูแล้วก็ปิดไฟ แล้วก็
ไปดูตรงหน้าต่าง เห็นคนยืนอยู่ตรงนู้น
ไม่เรียกเขายืนเฉยให้คนเห็นได้รู้ว่า
ชาวบ้านที่ว่าน้องคนนี้ล่ะค่ะที่บอกว่าเป็นคนเห็นวิญญาณ
ใช่มาขอข้าวกินนะคุณ

นี่ชื่อว่าน้องแบงค์นะคะอายุสิบสี่ปีเท่านั้นเองค่ะ

ตำบลแสวงหาอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
คือเขาเห็นช่วงสักประมาณสามทุ่มของคืนสิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมา
ตอนแรกเนี่ยน้องแบงค์บอกว่าตอนที่เห็นเนี่ยเขามายืนเกาะรั้ว

คิดว่าเป็นโจรก็เลยรีบวิ่งไปบอกย่า
บอกย่าให้ตามญาติญาติมาล้อมจับโจรหน่อย
ยากค่ะก็คือนางบุญน้อยช่างบรรจงอายุหกสิบสองปี

ก็พยายามที่จะโทรตามหลานที่อยู่ไม่ไกล

เมื่อหลานสองคนมาถึงนะคะก็ต้อนหน้าต้อนหลังชายคนดังกล่าว
ก็ต้องพบความจริงที่น่าตกใจกลัว
คืออะไรเดี๋ยวไปฟังเสียงเขาเล่าค่ะ ครับ วันนี้มีคนรถชนคนตายไหม บอกไม่มีนะไม่ได้ยินเสียงหวอ แต่เนี้ยไม่ใช่คนหรอกอามันบอกว่ามันนะหิวข้าวมา มันรถมันชนมันมาอาผมรู้แล้วว่าคนคนนี้
คนนี้หมดบุญแล้ว ดูแล้วหมดบุญ ถึงได้บอก
ว่าโทรไปหาหลานสะพ้ายว่า รู้จักไหมคือใครคนที่เป็นเนี่ย มันบอกว่าหลานพี่เขยมันเอง มันก็เลยโทรไป
ยกเมียมันมา เมียมันมารับนะสามทุ่มกว่าตรงเนี้ยมารับวิญญาณอะ ไป แล้วรุ่งขึ้นมันมานั่นมัน
หลานชายมันบอกว่าไปไม่ได้ไปคนนี้ไม่ได้ไป เพราะว่าไม่ได้ซื้อสะพานให้มัน
แล้วเมื่อวันพอวันตายรุ่งขึ้นอีกวันมันมารับและตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว
ถูกไหมคะให้มาช่วยกันดักจับโจรแต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยปรากฏว่าหลานเนี่ยไปคุยนะ
คือไม่ใช่โจรนะกลายเป็นว่าเป็นวิญญาณแล้วทำให้คุณยายน้อยกับหลานเชื่อว่าเจ้าตัวเนี่ยน่าจะไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
แล้วมายืนขอข้าวกินลักษณะคือหน้าเนี่ยเปื้อนเลือดเต็มไปหมดเลยนะคะ
แล้วเห็นหน้าชัดเลยค่ะว่าผู้ตายเป็นใคร
คนในระแวกนั้นชุมชนเดียวกันเขารู้จักกันหมด
เขาก็เลยโทรตามตามกันแล้วไปตามแฟนของผู้ตายเนี่ย
ให้มาเชิญดวงวิญญาณของผู้ตายเนี่ยกลับไปบ้านค่ะ
หนึ่งในหลานของคุณยายน้อยที่มาช่วยกันต้อนจับโจร

ชื่อว่าคุณสุทัศน์ช่างบรรจงอายุสี่สิบเจ็ดปี
เล่าบอกว่าหลังจากที่ยายบุญน้อยนะซึ่งมีศักดิ์เป็นอา
โทรมาบอกว่ามีขโมยมาที่บ้านตัวเองก็เลยรีบมา
เห็นชายหนุ่มเนี่ยยืนอยู่ในเงามืดข้างรั้วค่ะ
ชายคนนั้นบอกว่าหิวข้าวขอข้าวกินหน่อย
องขาไม่เห็นนะแต่มองเห็นหน้า
ลักษณะสีหน้าเนี่ยเศร้าหมองเชียมีเลือดด้วย
ก็เลยทำให้คุณสุทัศน์คิดขึ้นมาในใจทันทีนี่คือวิญญาณ
แล้ววิญญาณก็ไม่รู้ว่าตัวเองตายแล้ว
ชายคนนั้น ได้บอกว่าอย่ามาเข้าใกล้ก่อนที่จะหายตัวไป
คุณสุทัศน์เล่าแบบนี้ค่ะแล้วหลายคนก็เห็นตรงกันนะ
ตอนที่ไปเจอค่ะทั้งนี้นะคะวิญญาณหิวข้าวรายนี้นะคะ
ชื่อว่านายสมศักดิ์สดงามหรือว่าแชมป์อายุยี่สิบห้าปีนะคะ
ไปเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เฉียวชนกันที่สามแยก
บ้านทุ่งแคร์หมู่ที่สิบตำบลแสวงหาเมื่อสักประมาณหกโมงเย็น
ของวันที่สิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วคืนเดียวกัน
หลานชายของคุณยายบุญน้อยก็เห็นค่ะ
คือตอนแรกแชมป์ได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอ่างทอง
สักประมาณสามทุ่มหลังจากนั้นก็มีคนเห็นวิญญาณของแชมป์
ไปขอข้าวชาวบ้านกิน แฟนของผู้ตายคุณสุพรรณษานุษย์อยู่นะคะ
บอกว่าแชมป์น่าจะเป็นห่วงแม่แล้วก็น้อง
เลยไปปรากฏตัวให้ชาวบ้านเห็นทั้งที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็บ้านของยายบุญน้อยซึ่งในคืนเกิดเหตุเนี่ยนางบุญน้อยก็โทรตาม
โทรตามสุพรรษาแฟนของแชมป์เนี่ยนะคะให้ไปเชิญวิญญาณกลับบ้าน
แล้ววันรุ่งขึ้นก็ยังเห็นวิญญาณของแชมป์อีกนะ
เพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่าคืนแรกที่ไปเชิญเนี่ยยังไม่กลับ
ก็เลยมีการต้องเชิญวิญญาณถึงสองครั้งสองครา
ตอนนี้ก็เลยไม่มีใครเห็นวิญญาณของแชมป์อีกแล้วนะคะ
คุณแม่ของแชมป์คุณมะยุรีบูทองเล่าให้ฟังบอกว่า
รู้สึกได้เลยนะวิญญาณของลูกมาอยู่ใกล้ตัว
แต่ก็บอกลูกว่าไปเถอะไม่ต้องห่วงแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
สำหรับงานศพของแชมป์ค่ะจัดที่บ้านเลขที่ สี่สิบห้าทับ
หมู่ที่สองตะบนห้วยไผ่อำเภอแสวงหา
แล้วก็จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพในคืนนี้
เป็นคืนสุดท้ายแล้วมีการชาปนกิจศพที่วัดเขาบวชในวันพรุ่งนี้คือ สิบเก้า ธันวาคมค่ะ